แต่สิ่งดีที่อยากให้คุณผู้ชมเห็นก็มีเหมือนกัน
พาไปที่ลบบุรีนะคะไปดูการสืบสารประเพณี
ลอยพระป่าทางเรือ งานใหญ่อลังการเลยค่ะ ไปร่วมบุญกัน
เฮ้ยคุณชิสาเอาจริงถ้านึกถึงสมัยก่อนนะ

จริงเป็นทัพเรือที่ขนกองทัพมาทำบุญ
นี่ค่ะงานนี้เขาจัดขึ้นมาอย่างยิ่งใหญ่นะคะ
เป็นขบวนเรือของชาวไทยรามันบางขันหมากค่ะ
มาร่วมสืบสารประเพณีลอยผ้าป่าทางเรือที่แม่น้ำลบบุรี
ก็ถือว่าเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วย
และสืบสารประเพณีอันดีงาม

ท่านพ่อเมืองผู้ว่าราชการจังหวัดลบบุรีก็มาเป็นประธานด้วยนะคะ
แล้วก็ลงเรือที่วัดที่ท่าน้ำวัดเชิงท่า
ไปล่องเรือที่แม่น้ำลบบุรี
ในขบวนเรือก็มีผู้ร่วมพิธีต่างมากมายเป็นชาวบ้าน
คนที่อยู่ในพื้นที่ใส่ชุดไทยชุดพื้นบ้านกันสวยงาม
เป็นชุดพื้นบ้านไทยรามัน
แล้วก็ฟ้อนรำสนุกสนานกันแบบนี้นะคะ
จากนั้นแล้วค่ะคุณผู้ชมก็ได้มาทำพิธีทอดผ้าป่ากลางแม่น้ำ
นี่จุดนี้เลยค่ะนะคะ
ก็คือบริเวณวัดเชิงท่าเป็นวันแรกก่อนนะคะ
พอทำพิธีจุดนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย
ก็ได้นำขบวนเรือทวนน้ำขึ้นไป
ขณะที่สองฝั่งแม่น้ำตลอดท่าน้ำเนี่ยนะคะ
ก็จะมีประชาชนเนี่ยคอยเฝ้าชมความสวยงามของขบวนเรือที่มีกว่าร้อยลำด้วย

มองกันไปข้างทางก็สวยงามมีคนมาเชียร์นะ
มองลงไปในน้ำก็มีเรือหลายลำเลยทีเดียวนะคะ
แล้วก็นอกจากนี้นะมีการตั้งโรงทานด้วยค่ะ
เพื่อที่จะแบ่งปันน้ำใจให้กับผู้ที่มาร่วมงาน
แล้วก็ให้ได้มีโอกาสร่วมสมทบทุนทำบุญกับผ้าป่าครั้งนี้นะคะ
สุดท้ายนะคะขบวนเรือก็แวะทอดผ้าป่ากลางลำน้ำที่กลางแม่น้ำลบบุรีอีกสี่วัดด้วยกัน
ก็ถือว่าชื่นมื้นชื่นใจฉ่ำบุญกันไปนะคะ
ประเพณีนี้ค่ะก็เป็นประเพณีที่ชาวไทยเชื้อสายมอนบางขันหมากเขาสืบทอดกันมาตั้งแต่โบร่ำโบราณเนาะ
โดยจะล่องเรือไปในแม่น้ำลบบุรีซึ่งเป็นสายน้ำที่เป็นประวัติศาสตร์
ตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนารายมหาราชเลยใช่ค่ะแล้วก็ น้ำกำลังมาด้วยช่วงนี้สวยงามนะ แล้วยิ่งใหญ่ด้วยนะ
น้ำนองด้วยมันใกล้วันเพ็ญด้วยมันก็เลยทำให้รู้สึกบรรยากาศนี้ น่ารัก ดูดู

ใช่ค่ะรำไปด้วยโยกไปด้วยพายคนพายก็พายไปคนรำก็รำไปค่ะ